ของกินอร่อยข้าวหมูย่างร้านในตำนาน
แต่จะเป็นร้านไหนติดตามในช่วง ตลอด กินตลอดกิน
ว้าวมากเลยอะแค่เห็นก็ทำลายไหลแล้วคุณผู้ชม
ข้าวหน้าหมูย่างเมืองตรังเหรอ
น่ากินมาก ตาม เจ้าของช่องเขาไปเลย ทำ เป็นเล่น
มากันที่นี่เลยนะคะร้านเจ๊กี่วิกเพชร
ข้าวหน้าหมูย่างเตี๋ยวหมูย่าง
พิกัดร้านอยู่หลังโรงหนังเก่าวิกเพชรนะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังเลย
อย่างที่คุณชนะบอกนี่คือข้าวหน้าหมูย่างเมืองตรังที่แท้จริง
เป็นข้าวหน้าหมูย่างข้าวหมูแดงข้าวหน้าไก่แล้วก็บะหมี่

สำหรับเมนูแนะนำก็คือข้าวหน้ารวม

แล้วกินคู่กับน้ำจิ้มสูตรของทางร้านเขา

แล้วนอกจากเมนูข้าวที่ร้านก็ยังมีบะหมี่ด้วย
รสชาติอร่อยวัตถุดิบมาแบบจุกเลย
ร้านเจ๊กี่วิกเพชร
คุณแด๊กร่มมังคุดช่องนี้

มาพร้อมกับเกี้ยวน้ำสักถ้วยหนึ่ง
โอ้โหดิฉันสั่งเป็นข้าวหมูย่างแล้วก็เกี้ยวน้ำต่างหาก

เดี๋ยวก่อน ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
ฝากของดิฉันทำฝากของดิฉันด้วย เห็นไหม

ดิฉันหนีไปร้านนี้ดีกว่า ถ้าคุณชอบ กินด้วยกันนี่แหละมันเยอะแล้ว